เมื่อวานก็มีการจับมือกับพันธมิตร
เปิดตัวแคมเปญใหญ่ต้อนรับฟุตบอลโลก สองพัน
เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคทุกที่ทุกเวลา
รางวัลเนี่ยรวมมูลค่ากว่า สิบห้า ล้านบาทครับ
สื่อในเครือไทยรัฐกรุ๊ปสามช่องทางครับ
ได้แก่หนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ไทยรัฐออนไลน์จับมือกับพันธมิตร
เปิดตัวแคมเปญครั้งใหญ่รับการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพัน
ชวนคนไทยทั่วประเทศเชียร์บอลให้มัน
เฮลั่นรับโชค ทุกที่ทุกเวลาครับ
ร่วมทายผลทีมที่จะได้แชมป์ในปีนี้
โดยผู้โชคดีก็มีสิทธิ์ได้รับรางวัลมูลค่ารวมกว่า สิบห้า ล้านบาทเลย
นายวัชระวัชรพล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจ
ก็กล่าวว่าไทยรัฐกรุ๊ปในฐานะที่เป็นสื่อชั้นนำของไทยนะครับ
ก็ได้ร่วมสร้างสีสันให้แก่แฟนบอลอีกครั้งหนึ่งจัดแคมเปญใหญ่ครับ
ก็ชวนคนไทยร่วมสนุกทายผลกันได้นะครับ
โดยของรางวัลเนี่ยก็เตรียมมาทั้งเงินสดรถยนต์ทองคำแล้วก็อื่นๆอีกมากมาย
ก็คิดว่าเป็นประจำทุกสี่ปีอยู่แล้วครับ
ที่เมื่อไหร่มีฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย
ทางไทยรัฐก็จะจับมือกับไปรษณีย์จัดกิจกรรมทายผลฟุตบอลโลกนะครับ
ส่วนดรดรดานันท์สุภัทรพันธ์ครับกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดก็กล่าวว่า
ปีนี้ความพิเศษคือจำหน่ายผ่าน สอง ช่องทางครับ ได้แก่ไปรษณียบัตรในรูปแบบเดิม
ปีนี้มีความพิเศษเพิ่มขึ้น โดยการที่เรามีการขายไป โปสการ์ดออนไลน์นะครับ
ที่ทำให้ทุกท่านสามารถที่จะเข้าร่วมในการทายผลผ่านเพียงปลายนิ้วนะครับ
แล้วก็ร่วมสนุกในการชิงโชคนะครับด้วยปีนี้เองมีรางวัลไม่ต่ำกว่า สิบห้า ล้านบาทนะครับ ส่วนทางไทยสปอร์ตนะครับก็พร้อมรายงานข่าวและจัดเต็มรายการวิเคราะห์ความเคลื่อนไหวก่อนและหลังเกมฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ครบทุกช่องทางเลยนะครับ
มากันที่ความคืบหน้าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ในไทยครับ
กกทก็ได้มีการเจรจากับทางอินฟรอนต์เพื่อขอลดราคาค่าลิขสิทธิ์ลงมา
ก่อนนี้นะครับ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท ซึ่งก็ได้มีการลดราคาลงมาแล้วนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามทางดรก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่ากกทก็เปิดเผยว่า
หากทุกอย่างยังไม่ลงตัวครับก็ต้องพูดกันตามตรงว่า
คนไทยคงจะไม่ดูฟุตบอลโลกในหนนี้แน่นอนนะครับ